คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ใครที่ไม่ได้ติดตามสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มประชาชนที่เรียกตัวเองว่าราษฎรนะครับ
เดี๋ยวเราจะรวบรวมบรรยากาศในทุกจุดและทุกความเคลื่อนไหวมาให้ฟัง
แต่ก่อนอื่นมาเรียนรู้ภาษาผู้ชุมนุมวันละคำกันก่อน ค่ะ
วันนี้เสนอคำว่าแกง แกงแปลว่าอะไรครับน้องก๊อฟน้องปุ้ยฮะ อืม
แกงปกติเนี่ยก็คือแกงที่เรากินกันแต่ถ้าเกิดว่าแกงในภาษาการชุมนุมของกลุ่มราษฎรครั้งนี้เนี่ย
ก็คือเหมือนไปหลอกไปต้มตุ๋นคือพยายามทำให้ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยไม่สามารถจับทิศทางได้ถูก
ว่าเขาจะไปรวมตัวกันตรงจุดไหนอย่างไร ภาษาครั้งนี้ก็คือเหมือนสับขาหลอกแหละ
บอกว่าจะไปตรงนั้นสุดท้ายไปตรงนี้ก็คือแกงแกงอะ โดนแกงอะ แกงโดนแกง
กลุ่มราษฎรวันก่อนเขาแกล้งตำรวจไปใช่ไหมบอกว่าจะไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้ววันก่อนนั้นไม่ไป นะครับค่ะใช่
แต่ว่าเมื่อวานนี้ไปครับและใช้พื้นที่นี้เป็นจุดชุมนุมหลักด้วย สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมวัยรุ่นแล้วก็หนุ่มสาวนะครับเริ่มจะเดินไปยังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ
ก่อนจะกระจายกันลงถนนโดยรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิโดยผู้ชุมนุมต่างพากันชูรูปของแกนนำที่ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมไป
พร้อมกับตะโกนบอกว่าปล่อยเพื่อนเราเพื่อเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวแกนนำที่ถูกจับนะครับ
แล้วก็ขอให้รัฐบาลหยุดคุกคามประชาชนที่มาร่วมชุมนุมเพราะทุกคนมาร่วมชุมนุมด้วยความสงบสันติไม่สร้างความเดือดร้อนไม่ใช้กำลัง
นาฬิกาสามสิบนาทีเกิดเหตุชุลมุนขึ้นเล็กน้อยครับเมื่อเจ้าหน้าที่พยายามนำแผงเหล็กมาวางกั้นกลางถนนนะฮะ
หน้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิฝั่งเกาะพญาไททำให้กลุ่มผู้ชุมนุมไม่พอใจรวมตัวกันเพื่อขอให้เจ้าหน้าที่นำแผงรั้วกั้นออก
เนื่องจากมองว่าจะเป็นการกระชับพื้นที่ชุดเจรจาของกองบัญชาการตำรวจนครบาลและตำรวจสนพญาไทได้เจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมให้เปิดเส้นทางการจราจร
เพราะมีรถพยาบาลเข้าออกโรงพยาบาลราชวิถีแต่กลุ่มผู้ชุมนุมทำข้อตกลงกับตำรวจให้ปิดถนนบริเวณโดยรอบอนุสาวรีย์และถ้ามีรถพยาบาลมานะครับกลุ่มผู้ชุมนุมก็จะเปิดทางให้ทันที
พอเจ้าหน้าที่ ปิดถนนแล้วนะครับก็ผู้ชุมนุมเนี่ยก็เริ่มปักหลักนะครับนั่งบนพื้นถนนโดยรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสวมเสื้อกันฝนถือร่มพร้อมเต็มที่ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาครับ
ต่อมาค่ะคุณผู้ชมกาดอาสาเนี่ยเริ่มมีการส่งต่ออุปกรณ์ที่จำเป็นอะไรบ้าง
หมวกแว่นป้องกันแก๊สน้ำตาไปเสริมทัพให้กับกลุ่มผู้ชุมนุม
เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยมีการส่งต่อข่าวมีกระแสข่าวลือมาว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าสลายการชุมนุม
พร้อมทั้งมีการระดมร่มค่ะร่มมาทำเป็นแนวป้องกันมีการอาสาอยู่แนวหน้าเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับกลุ่มผู้ชุมนุม
ตรงช่วงหน้าโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแบบนี้นะคะ
ชุมนุมเนี่ยดำเนินต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆตรงจุดนี้ไม่มีเหตุรุนแรงใดๆนะคะกระทั่งเวลาทุ่มครึ่ง
ทุ่มค่ะแกนนำตะโกนแจ้งกลุ่มผู้ชุมนุมให้รับทราบว่าจะมีการ
ยุติการชุมนุมในเวลา ยี่สิบนาฬิกาหรือว่าสองทุ่มนะคะแต่เอาล่ะถึงแม้
ว่าจะถึงเวลาสองทุ่มมีการยุติการชุมนุมไปแล้วแต่ก็มีกลุ่มผู้
ชุมนุมส่วนใหญ่ยังคงปักหลักชุมนุมอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งร่วม
การร้องเพลงดอกไม้จะบานมีการเปิดแสงจากโทรศัพท์มือถือแล้วก็
โบกไปโบกมาค่ะหลังจากที่ร้องเพลงจบปุ๊บกลุ่มผู้ชุมนุมต่าง
พร้อมใจกันตะโกนประโยคที่ว่าเป็นประโยคทองเลยนะคะเมื่อท้อง
ฟ้าสีผ่องอำไพประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินก่อนที่จะยุติ
การชุมนุมแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านแบบนี้ค่ะ ใช่ครับ คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้
การชุมนุมจุดใหญ่อีกจุดหนึ่งที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร
ก็คือที่บริเวณแยกอโศกนะฮะเส้นสุขุมวิทย์ตัดกับอโศกมนตรี
ตรงนั้นเลยครับนะฮะมวลชนก็ไปเยอะคุณผู้ชมนะฮะตอนแรกไป
รวมตัวกันที่บริเวณบน เอ็ม อาร์ ที ของเส้นสุขุมวิทก่อนสักพัก
หนึ่งก็ขอปิดการจราจรแล้วก็ลงไปอยู่กลางแยกอโศก
ครับนะฮะก็มีการปักหลักอยู่ที่บริเวณรถไฟฟ้าใต้ดินกัน
ก่อนนะฮะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปอย่างสันตินะร่วมกันแสดง
ออกในการชูสามนิ้วเรียกร้องให้นายกลาออกนะเร่งให้รัฐบาล
ปล่อยแกนนำที่ถูกจับกลุ่มไปทั้งหมดให้เร็วที่สุดและ
หนึ่งในคนที่ไปร่วมชุมนุมในจุดนี้คือนายสมบัติบุญงาม
นงหรือว่าบอกกรลายจุดที่รู้จักกันดีแหละนะฮะนักเคลื่อน
ไหวทางการเมือง นะฮะนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่หลาย
คนก็เห็นที่ตามเฟซบงเฟซบุ๊กก็จะโพสต์อะไรต่าง
ต่างบอกว่าการชุมนุมในเมืองไทยที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย
เพราะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยและขอให้ผู้ชุมนุมเนี่ยไม่ควรจะไปเผชิญหน้ากันกับตำรวจ
ยิ่งค่ำคนยิ่งเยอะกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็มาสมทบเรื่อยครับ
ล้นออกไปที่บริเวณถนนเลยนะสุดท้ายก็ต้องปิดการจราจรบนถนนสุขุมวิทนะ
ฝั่งที่จะมาทางอโศกเพชรบุรีทุกช่องจราจรนะฮะ จากนั้นในแกนนำนะฮะตรงนี้เนี่ยคือเราทราบกันดีว่าทุกที่เนี่ยไม่ได้มีแกนนำนะ
ทุกคนเป็นแก่นำได้แต่ว่าก็จะมีคนนำตรงนี้ได้มีการประกาศกติกาในการชุมนุม
ว่าเมื่อสั่งเลิกหรือยุติการชุมนุม รีบสลายตัวกลับบ้านทันทีนะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน อืม ครับ
พร้อมทั้งประกาศจะแยกย้ายกันสองทุ่มพอถึงสองทุ่มปุ๊บ เดินทางกลับเรียบร้อย
เก็บขยงขยะออกทุกอย่างก็เออก็ปลอดภัยดีนะไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะฮะ
ทีนี้นอกเหนือจากอโศกแล้วเนี่ยนะฮะอีกจุดหนึ่งนะฮะทางกรุงเทพฝั่งตะวันออก
ก็คือทางด้านของแยกบางนานะฮะคุณผู้ชมไปต่อที่แยกบางนา
แยกบางนาตรงนี้เนี่ยนะก็มีการไปรวมตัวกันจำนวนหนึ่งนะฮะ
ทำให้มีการปิดการจราจรเลยแหละนะฮะมีตำรวจไปดูแลความปลอดภัย
นะโดยจุดนี้กลุ่มคนรุ่นใหม่ออกมาเรียกร้อง
ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนอาชีวะของเทคโนโลยีกรุงเทพนะฮะ
ยืนยันข้อเรียกร้องสามข้ออันนี้มีประเด็นและน่าสนใจมากนะฮะ
เป็นข้อเรียกร้องสามข้อของกลุ่มราศดรตรงนี้
ย้ำหนึ่งนายกต้องลาออกอันนี้เราทราบกันดี
สองถ้านายกลาออก
ถ้าทำได้นักเรียนอาชีวะทั้งหมด

เขาบอกว่าถ้านายกออกเดี๋ยวจะเลิกตีกัน
ธิปไตยนะอันนี้ก็เป็นความสมัครสมานสามัคคีของนักเรียนอาชีวะด้วยนะจนกระทั่งยุติการชุมนุมไปสักประมาณสองทุ่มเช่นเดียวกัน นะฮะทีนี้ หลังจากประกาศยุติการชุมนุมแล้วเนี่ยค่ะ ครับ
ผู้ชุมนุมเริ่มทยอยออกจากพื้นที่

เมื่อไฟส่องสว่างของถนนระแวกนี้มันดับมันมืดลง
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมไม่พอใจตะโกนด่าทอจนมีกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเป็นวัยรุ่นบางส่วนเนี่ยนำก้อนหินกับกรวยจราจรเนี่ย ไปปาทำลายป้อมจราจรป้อมตำรวจแล้วเข้าไปพังหอควบคุมจราจรตรงแยกนี้

คุณผู้ชมครับนอกจากนี้บนโลกออนไลน์นะครับยังมีการแชร์คลิปวิดีโอโดยระบุว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันหลังจากมีผู้ชุมนุมบางส่วนไปทุบทำลายป้อมตำรวจครับ
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชุมนุมรุมทำร้ายวัยรุ่นชายคนหนึ่งด้วยความโกรธแค้น ขณะที่ผู้ชุมนุมคนอื่นๆพยายามจะเข้าไปห้ามปราม เพราะไม่อยากให้ภาพเป็นแบบนี้
มันส่งผลเสียต่อการชุมนุมครับเราไปชมคลิปเหตุการณ์นี้กันครับ

ชุมนุมไปแล้ว แต่ก็ยังมีคนแบบว่า

มาดูครับเงื่อนหนกลใดเหตุการณ์เหมือน
มันถึงออกมาในรูปแบบนี้นะครับที่แยกบางนา
ผู้ชุมนุมเนี่ยอ้างบอกว่าชายที่ถูกทำร้ายเนี่ย
แฝงตัวเข้ามาสร้างสถานการณ์ความวุ่นวาย
และทำให้ภาพของการชุมนุมได้รับความเสียหาย
และยังระบุด้วยว่าวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายในคลิป
คือผู้ที่เริ่มต้นทำลายป้อมตำรวจ
ที่ถูกผู้ที่มาชุมนุมเนี่ยนะฮะโดยสงบจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้
พอสถานการณ์การชุมนุมบริเวณแยกบางนาคลี่คลายลงนะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมต่างพากันแยกย้าย
ขณะที่ตำรวจลงพื้นที่สำรวจความเสียหายของป้อมจราจร
เพื่อรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ก็การชุมนุมที่ ไม่มีแกนนำคอยดูแล
เรื่องของจังหวะและอารมณ์ของผู้ชุมนุมนะฮะ
เหตุการณ์แบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้ครับ
ค่ะการออกมาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ลาออกจากนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ลักษณะการออกมาของกลุ่มผู้ชุมนุม
ลักษณะแบบนี้ดาวกระจายไปทั่วทุกประเทศแล้วนะคะ

เมื่อวานนี้สักประมาณบ่ายสามโมงค่ะ
วลชนทยอยเดินทางมารวมตัวกันบนสะพานลอยข้ามแยก

คนเยอะมากมารวมตัวกันจนแน่นบนสะพานลอย
สุดท้ายต้องเคลื่อนลงมาด้านล่างบริเวณริมฟุตบาท

หากใครอยากจะพูดอะไรระบายอะไรก็ขึ้นมาพูดได้
ลำโพงที่มีคนนำมาวางไว้นะคะ
มีช่วงหนึ่งค่ะหมู่อาร์มจำหมู่อาร์มได้ไหมคะ
หมู่อาร์มเนี่ยก็คือสิบเอกนรงชัยอินทรกวี
หมู่อามเป็นอดีตทหารคนหนึ่ง
ที่เคยออกมาแฉเรื่องของการทุจริตในกองทัพบก
มีการขึ้นมาพูดโจมตีระบบการเกณฑ์ทหารบอกว่า
เป็นแหล่งหาผลประโยชน์สำคัญของกองทัพ
ทหารชั้นผู้น้อยต้องซื้อเองทั้งหมด
ตั้งแต่กางเกงในยันสบู่อาบน้ำ
เมื่อวานหมู่อาร์มพูดเยอะนะคะหมู่อาร์มพูดเยอะค่ะ
ตัวแทนกลุ่มคนเสื้อแดงจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
จังหวะนั้นเนี่ยก็หลังจากที่หมู่อาร์มขึ้นพูดเสร็จปุ๊บ
ตัวแทนกลุ่มคนเสื้อแดงจังหวัดปฐุมธานีก็ขึ้นมาปราศัยบอกว่า
หากน้องถูกรังแก่เฉกเช่นค่ำคืนของวันศุกร์ที่ผ่านมา
ที่ตำรวจใช้น้ำยาผสมเคมีแล้วมาฉีดใส่เหมือนแยกประทุมวัน
กลุ่มเสื้อแดงจะไม่ยืนอยู่เฉยแต่จะออกมาปกป้องนักเรียนนักศึกษา
เพราะถือว่าทุกคนเป็นลูกหลานของคนปฐุมธานีค่ะ
ตรงจุดนี้มวลชนเพิ่มจำนวนมาเรื่อยนะคะ
จนกระทั่งเวลาสักประมาณช่วงเย็น
มวลชนเต็มพื้นที่ล้นลงไปบนถนนค่ะ
ต้องมีการปิดถนนคู่ขนาน
พหนโยธินก็เลยทำให้รถที่มาจากปฐุมธานี
มุ่งหน้าผลโยธินเพื่อไปคลองหลวงเนี่ย
ไม่สามารถที่จะสัญจรได้นะคะ
จากนั้นค่ะก็มีการประกาศเจตนารมณ์
เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลาออกจากตำแหน่ง
ปล่อยตัวแกนนำเหมือนกับการชุมนุมจุดอื่น

จุดนี้ก็มีการประกาศยุติการชุมนุมค่ะ
ทีนี้ไปดูอีกหนึ่งจุดค่ะคุณผู้ชม
เวทีถนนพุทธมนตรสายสี่
ตรงแยกสาคอนเกษมที่กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ตรงจุดนี้เขานัดรวมตัวกันสักประมาณห้าโมงเย็น
มีแนวร่วมกลุ่มสมุทรสาครปลดแอบ
แล้วก็นักเรียนนักศึกษามาร่วมกัน
รวมตัวการแสดงจุดยืนต่อต้านรัฐบาลเผด็จการค่ะ
โดยมีประชาชนที่มาจากจังหวัดสมุทรสาคร
สวมเสื้อสีดำมาร่วมชุมนุมแน่นขนาดค่ะ ครับ
จนต้องมีการปิดการจราจรบนถนนเพชรเกษมทั้งขาเข้าและขาออกทุกช่องทาง
ตอนหกโมงเย็นนะคะจุดนี้นี่ค่ะนี่นะคะ ต้องบอกว่าการชุมนุมจุดนี้นะฮะ
ไม่ได้มีเหตุการณ์ความรุนแรงใดเกิดขึ้น
ว่าบางช่วงบางตอนหวิดจะมีการประทะกันกับกลุ่มวัยรุ่นบ้าง
ที่มีการนำเครื่องเสียงรถยนต์มาเปิดเพื่อขอมีส่วนร่วมอะไรแบบนี้
แต่เสียงของเครื่องเสียงเนี่ยไปรบกวนการประสัยบนเวที
ก็มีการกระทบกระทั่งแล้วก็มีการขอร้องกันให้ปิด
ตำรวจก็เฝ้าดูรอบพื้นที่นะโดยที่ไม่ได้มีการไปขัดขวางการชุมนุมหรอก
แต่ก็เป็นห่วงกับกลุ่มนักเรียนช่างกล
นักเรียนช่างกลในจังหวัดสมุทรสาคร
เวลาไปเจอกันอาจจะมีการตีกันหรือว่าเดี๋ยวไปเจอกันในจุดการชุมนุมจะคอมเมนต์กันหรือเปล่าอะไรแบบนี้
แต่ว่าทางกลุ่มผู้ดูแลการชุมนุมแจ้งว่านักเรียนช่างกลต่างสถาบันที่มาเนี่ย
ตอนนี้มาก็จริงแต่มาทำงานเป็นกาดอาสาร่วมกันดูแลความปลอดภัยเขาไม่ตีกันเขาเว้นว่างกันไป
ก็คือมาช่วยกันในเรื่องนี้ก่อนนะฮะ จากจุดนี้เราพาไปดูต่ออีกจุดใหญ่จุดหนึ่งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีครับ
เริ่มตั้งแต่บ่ายสามเหมือนกันนะกลุ่มเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีแล้วก็นนทบุรีปลดแอกนะรวมตัวกัน อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าบางใหญ่
จากนั้นก็เดินเท้ามาที่บริเวณหน้าเซ็นทรัลเวสเกตโอ้คนเยอะมากนะสักห้าโมงเย็นเนี่ยมวลชนมาจนล้นนะฮะออกไป
บนถนนกาญจนาภิเษกนั่งบนถนนเลยนะ ที่บริเวณช่องทางคู่ขนานก็ทำให้ต้องปิดการจราจรไปจนกระทั่งหก
โมงเย็นกลุ่มผู้ชุมนุมได้ลุกขึ้นมาร้องเพลงชาติร่วมกัน

บางช่วงบางตอนก็มีการเปิดแสงแฟลตจากโทรศัพท์มือถือชูสามนิ้ว
แล้วก็ประกาศย้ำว่าไม่มีใครเป็นการนำทุกคนคือแก่นำทั้งหมด
จนสามทุ่มจุดนี้ประกาศยุติการชุมนุมไป

แล้วก็มีการประกาศว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่
นัดที่ไหนเวลาไหนเดี๋ยวเจอในโซเชียลแบบวันต่อวัน
ก็คือคนเมืองนนท์จะไม่ทนเผด็จการยืนยันจะต่อสู้จนกว่าชนะ
เราก็ต้องติดตามว่าวันนี้เขาจะนัดหมายกันไปที่ไหนอย่างไรนะครับ